มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

แล้วก็อยู่ดีแม่ก็เห็นแมลงวันมาตอม

เนี่ยเบนดูนะแมลงวันมาตอมแม่แล้ว

ก็รู้ว่าแม่พูดอย่างนี้ก็เลยถามแม่ต่อไปว่า
แล้วถ้าแม่ไม่อยู่แล้วผมจะอยู่ยังไง

เป็นประโยคที่ผมจำมาจนถึงทุกวันนี้ครับ

หลังจากนั้นคุณแม่ก็เริ่มสุดหนักลงเรื่อย

อาทิตย์แรกนี้ยังพูดคุยได้ปกติใช่ไหมครับ ใช่ครับพอ
ทรุดหนักเรื่อยๆเข้าก็คือ ทางญาตินะฮะก็พาแม่ไปรักษาที่โรงพยาบาลในสัปดาห์แรกก็คือไปเยี่ยมแม่ แม่ก็ยังพูดคุยกันได้ปกติครับเหมือนเดิม แต่ว่าพอสัปดาห์ที่สองที่เยี่ยมแม่ ครับ

คือเหมือนพยายามจะพูดแต่ว่าไม่มีเสียงออกมา

สัปดาห์ที่สามที่กำลังจะไปเยี่ยมแม่

เหมือนแบบกันกัดลิ้นตัวเองตอนที่แม่ชัก

เสียใจแล้วก็เหมือนหมอเขาให้เรานั่ง

จนแบบมีพยาบาลท่านหนึ่งเดินเดินเข้ามาแล้วก็ถามว่า

ใช่ครับคนไข้เหมือนถามหาชื่อนี้

ซึ่งผมก็ตกใจเพราะว่าสัปดาห์ก่อนหน้าไปคือเรารู้อยู่แล้วว่าแม่เราพูดไม่ได้
แต่ว่าในคืนก่อนที่แม่จะเสียเหมือนแม่พูดออกมาเป็นชื่อเรา
แล้วก็สุดท้ายหมอก็ให้เราออกไปรอหน้าห้อง

แล้วหมอก็ให้ผมเป็นคนไปปิดตาแม่

ใช่ครับแม่เสียชีวิตแล้วก็นอนลืมตา
ตอนที่เอามือไปปิดตาแม่รู้สึกไงบ้าง

แต่ว่าเราปิดตาแม่แต่
ตอนที่เราปิดไปแม่ตาไม่ปิดด้วยครับ
คือเหมือนแม่ก็ยังลืมตาอยู่จนเขาให้ผู้ใหญ่ท่านอื่นมา

คือหนูไปปิดตาแม่แม่ไม่ไม่หลับ

แล้วในที่สุดต้องเอาใครมาปิดตาแม่แม่ถึงจะหลับ

ไปรอข้างนอกห้อง
คิดว่าอะไรเพราะอะไรลูกชายปิดตาแม่ตัวเอง

บรรยากาศในงานศพเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้น
เราจะรู้สึกมากเลยก็คือวันวันที่เผาอะครับ

เขาก็เปิดโลงก่อนที่จะเอาโลงเข้าเตาเผาครับ
ในจังหวะที่เราเห็นแม่ที่อยู่ในโรง

เหมือนผิวเนี่ยก็เริ่มเขียว

ที่แม่ลำบากก็คือจะอยู่กับแม่มาตลอดเวลา

คุณยายก็รับเรามาเลี้ยงดู

แล้วอยู่ดีคำว่าเลขเก้าเนี่ย

คุณน้าเล่าให้ฟังครับคือเหมือนเขาลำดับจากเหตุการณ์ที่ผ่านมา
ว่าแบบเขาบอกว่าแม่เราจะเลี้ยงลูกได้ไม่เกินเก้าขวบนะ
เพราะว่าจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยพี่สาวเราก็เสียตอนเก้าขวบคนโตเก้าขวบ
แล้วก็พอมาพี่ชายพี่ชายก็เสียตอนที่พี่ชายอยู่ช่วงเก้าขวบ ย่างสิบขวบ เก้าขวบ
ก็คือไม่ถึงสิบอะครับอยู่ในช่วงเก้าขวบจนพอมาถึงเราเราเก้าขวบเนี่ย

มันเหมือนเป็นการที่ ตอนที่พี่สาวตายพี่สาวก็ พาน้องไปด้วย
จริงแล้ววันนั้นเนี่ยเบนเก้าขวบ
จริงเบนก็ต้องขอโทษนะเหมือนกับเบนต้องไปด้วยหรือเปล่า
แล้วก็ต้องพาแม่ไปด้วยแต่เบนเหมือนเบนยังอยู่
เหมือนแม่ไปคนเดียวหรือเปล่าหรือยังไง
หลายๆคนเขาก็พูดมาว่า
เหมือนแม่ยอมไปแทนเราและให้เราอยู่ต่อ
แต่คุณติ่งคิดว่าที่น้องเบนรอดมาเนี่ย มีอีกสาเหตุหนึ่ง
คือการยกลูกให้คุณติ่ง เรื่องราวเป็นยังไงฮะ คือ ใช่
ตอนที่เขาท้องเขาไปด้วยกันกับเราสองคนไปอันตราซาวน์
เสร็จแล้วอันตราซาวเป็นผู้หญิง เขาก็ดีใจ มาก เขาอยากได้ ลูกสาว
เขาอยากได้ลูกสาวเพราะเขาคิดถึงปุ้ยกับเปิ้ลวันคลอด
พอลูกคลอดออกมาหมออุ้มมาบอก เป็นผู้ชายเขาก็น่าเสียเลยนะ
แต่เขาเขาหน้าเสียแต่ว่า ก็เลยบอกว่าแอ๋วสัญญากันแล้วนะว่า
ถ้าเป็นผู้ชายแอ๋วจะยกให้เรา เพราะคุณไม่มีลูก
มีผู้หญิงค่ะ ลูกชาย อยากได้ลูกชาย
ก็เลยผูกแขน ผูกแขนด้วยเงินร้อยเดียวนะเนี่ยร้อยเดียว
ผูกแขนเอา เป็นลูก ก็ดูแลแต่แม่เขาก็ดูแลนะคะ
ดูแลเขาก็เลี้ยงดูของเขานั่นแหละแต่ว่าเราอยู่ใกล้กัน
เราก็จะคอยดูแลเวลาไปไหนก็จะฝากกันอะไรอย่างนี้
ก็แสดงว่าเหมือนกับเป็นการแก้เคล็ดไปโดยออโตเมติก
อย่างบางคนก็บอกต้องไปยกลูกให้พระไปยกลูกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
อันนี้คือยกลูกคนนี้ให้กับคุณไปเลย ค่ะ
แต่แม่ของเขา เคยไปดูดวงกันมา
เราเคยได้ยินแต่คำว่าเคยได้ยินแต่ในหนังในละครเนาะ ค่ะ
ดวงกินผัวดวงกินขอโทษนะอย่ากดนะ ครับ
แม่ของเขาเคยไปดูดวงกันมา มีแต่คนพูดว่าผู้หญิงคนนี้ ค่ะ
มีสวงมีสวงดวงกินผัวอะไร มีสวงดวงกินผัว
ตามความรู้สึกหรือความการแปลมันหมายความว่าอะไรคะ
คนอีสานเขาก็จะเขาก็จะมีถือเรื่องอย่างนี้ค่ะว่า
คนมีสวงเนี่ยต้องไปต้องไปแก้สวง
เพื่อที่จะไม่คือถ้าใครมาอยู่ด้วย
มีสามีสามีก็จะเสียมีลูกลูกก็จะเสีย
คือจะเป็นดวงอยู่คนเดียวค่ะ จะเป็นดวงอยู่คนเดียว

อีกอย่างหนึ่งซึ่งหลายคนมองว่าน่าจะเป็นสาเหตุนี้ที่ทำให้ทางคุณเบนเนี่ย

ในนี้เนี่ยนะฮะก็คือจะเป็นเหมือนลักษณะเป็นทะเบียนบ้านด้วยนะครับ
แล้วก็ในนี้มีเขียนชื่อคนคนหนึ่งผิด
อะคุณพระดำลองอ่านดูเขียนว่าอะไร
นี่คุณดูนะฮะจากเขียนเป็นเบนเป็นเด็กชายเป็น
แล้วก็มีการขีดทิ้งเพราะเขียนผิดลงไปในนั้น

ครับนี่แหละทำให้เราเป็นไงไม่ตาย

เพราะว่าเป็นโดยบังเอิญด้วย
บังเอิญที่วันแรกเอกสารแรกในชีวิตก็เป็นแล้ว

ตอนที่แม่เขาเสียชีวิตคุณติ่งอยู่ด้วยไหมฮะ
ไม่ได้อยู่นะคะไม่ทราบด้วยซ้ำไป

เราอยู่สำโลงแต่เขาไปอยู่ที่ บางปะกง บางปะกง

ฝันว่าแอ๋วมาหา
มามายืนที่ประตูมาเรียก

บ่อยจนเบนเนี่ยไปตามหาเอง

ครอบครัวเขาเป็นยังไงเขาไม่มีครอบครัวค่ะ อ๋อแสดงว่าหนูก็ไม่ได้เจอน้า ติ่งนานเลย น้า ติ่ง ค่ะ ไม่ได้
เจอนานเลยครับ จนผมประมาณจบม หกครับ ประมาณกี่ปีที่หนูไม่เจอน้าติ่ง
ก็เลยลองนั่งรถไปที่สำโลง

เดี๋ยวก่อนนะ หนูใช้ชีวิตด้วยตัวหนูเอง ตั้งแต่ป ปสาม แสดงว่าเก้าปีเต็มๆกว่าจะจบมหก อยู่ยังไงกับเก้าปีนั้นน่ะปสามครับ ครับ
ช่วงนั้นตอนแรกก็อยู่กับคุณยายครับแต่ว่าคุณยายก็เหมือนเลี้ยงดูเราตามอัตภาพที่แกมี

เหมือนเปิดร้านขายของชำเล็กอยู่ที่บ้านนะครับ
จนเหมือนพอเราเริ่ม คุณครูนะครับน่าจะเหมือนส่งเสริมเรา
พาเราไปซ้อมร้องเพลงฝึกร้องเพลงฝึกเป็นพิธีกรตั้งแต่ป.
ห้า หลังจากนั้นก็เริ่มหาเงินด้วยตัวเองตั้งแต่ป.

เคยครับคือจะไม่เคยเจอแม่แบบที่เป็นวิญญาณ

แต่ว่าเราจะฝันอยู่เรื่อย

เราฝันในฝันนะครับเรารู้แหละว่าแม่เราเสียชีวิตไปแล้ว

แม่ยังมีชีวิตอยู่แม่ยังไม่ตายก็เลยพยายามที่จะแบบ
จะมีอะไรเกิดขึ้น ใช่ครับ
เคยมีหมอมาเหมือนเหมือน
เขาก็ดูดวงเราอะครับจากวันเกิดอะไรอย่างนี้ครับ

ด้วยว่าเราอายุยี่สิบเจ็ดเนี่ย
เราจะเหมือนจะมีอุบัติเหตุหรือมีเคราะห์อะไรเกิดขึ้นกับตัวเรา

ให้ผ่านพ้นช่วงอายุยี่สิบเจ็ดไปก่อนแล้วเขาถึงจะไป ครับ อ๋อคือทุกวันนี้แม่ก็ยังอยู่แล้วหนูยังฝันยังเห็นแม่อยู่บ้างไหม ก็ก็ฝัน
อยู่เรื่อยครับแต่ว่าไม่ได้แบบฝันถี่มากครับ

ฝันว่าเจอแม่แหละครับแม่เขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสปกติ
แต่ว่าในฝันเรารู้ว่าแม่เสียไปแล้วแต่แม่ยังอยู่

เราก็เลยรู้สึกว่าดีใจเออแม่ยังอยู่นะ
เราก็ต้องดูแลแม่ให้ดีที่สุด

อายุยี่สิบเจ็ดที่บอกว่าจะจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนู่นนี่นั่นแม่เลยต้องมาปกปักรักษาเนี่ย
ที่ยังไม่ไปเนี่ยยี่สิบเจ็ดรวมกันก็เป็น

ก็ยังต้องดูแลกันอยู่
จะดูแลกันยังไงตอนอายุยี่สิบเจ็ดจะทำยังไง

บวชอีกก็ได้นะ จริงแล้วอะครับ
คิดวางแผนไว้ไหมยี่สิบเจ็ดจะทำยังไง
ก็คิดว่าเราเหมือนใช้ชีวิตแบบที่เราใช้ผ่านมาครับ
ว่าถ้าที่ผ่านมาคือเราอยู่มาได้ตลอด
ถ้าเราไม่ไปซีเรียสหรือไม่ไปจริงจังอะไรขนาดนั้น
แต่ว่าใช้ชีวิตให้ไม่ประมาทนะครับ ก็น่าจะผ่านพ้นไปได้
เห็นได้ข่าวว่าแม่แอบหวง มีแฟนไม่ได้
คุณหมอครับที่เขาดูดูดวง อะไรให้เราใช่ครับหมอดู
ก็เขาเขาบอกมาเขาถามเรามาก่อนเลยว่า
เคยเคยสมหวังเรื่องความรักบ้างไหม
ผมก็เลยบอกว่า ก็ไม่เคยนับ

คือเหมือนพอจะคบจะคบแล้วก็เลิก
เขาเลยบอกว่านั่นแหละแม่หวง
คือเหมือนทุกวันนี้คือแม่ก็อยากให้เราผ่านพ้นช่วงยี่สิบเจ็ดไปให้ได้ก่อน
เราก็เลยมาคิดว่าหรือจะเป็นจริงอย่างที่เขาว่า
เพราะว่าที่ผ่านมาก็คือไม่ได้ไม่ได้สมหวังเรื่องความรักสักเท่าไหร่ครับ
แสดงว่าทุกเหตุการณ์ตั้งแต่ น้องเขาเจอมาเนี่ย

เคยแอบสงสัยไหมตัวเองน้าติ่งเคยแอบสงสัยบ้างไหม
ก็สงสัยเหมือนกัน ว่า
ทำไมทำไมเขาถึง มีแต่ คนที่จากไป เรื่อยๆเรื่อยๆตอน ที่เกี่ยวข้องอะเกี่ยวข้องกับเลขเก้าค่ะ อืม
สุดท้าย เห็นบอกว่าคุณเบนมีเพลงเพลงหนึ่งซึ่ง ฟังไม่ได้

ครับ คือเพลงเพลงนี้เป็นเพลงคือเพลงค่าน้ำนม
คือที่ผมจำได้คือตอนที่ผมอยู่ปสามครับคุณแม่

ผมไปประกวดร้องเพลงที่โรงเรียนมาแล้วก็ได้ได้รางวัลชนะเลิศจากเพลงค่าน้ำนมนี่แหละครับ
ก็กลับบ้านไปบอกแม่บอกแม่ร้องเพลงชนะเลิศแม่ก็แบบเอาเกียรติบัตรที่ได้ครับ
ไปโชว์ไปบอกคนอื่นหมดเลยว่าเอ้ยลูกฉันร้องเพลงได้ที่หนึ่งเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
แต่แบบพอคุณแม่เสียไปครับช่วงที่ผมเรียนอยู่ผมก็เหมือนเป็นประธานนักเรียน
แล้วก็ประธานนักเรียนเนี่ยก็คือมีหน้าที่ที่แบบจะต้องไปนำร้องเพลงค่าน้ำนมในวันแม่
ตอนนั้นอยู่มหกครับก็ไปนำร้องเพลงค่าน้ำนมแต่ว่าพอเราร้องได้ประมาณสักครึ่งเพลง เราก็ร้องไม่จบ
คือพอร้องแล้วมันความรู้สึกที่เคยอยู่กับแม่ครับมันกลับมา
เขาบอกทุกวันนี้กลายเป็นปมในใจ ว่าที่ เสียแม่ไป เพราะแม่มาตายแทนเรา ยังคิดอย่างนี้มานานหรือยัง
ก็เริ่มคิดจากที่แบบหลายคนพอเขาเริ่มรู้ชีวิตเราเขาก็เหมือน เขาก็
พยายามที่จะพูด เป็นเพราะคำคนพูดทำให้เราต้องมาคิดว่างั้นเถอะ ครับ

แต่พี่ว่าอย่าไปคิดเลยอย่างพี่มดดำบอกอย่าไปคิดเลยจริง
ก็วันนี้นะครับก็อยากจะให้ทางน้องเบนนะครับ ฝากนะฮะความแข็งแกร่งของตัวน้อง
พี่เชื่อว่าหลายคนที่ดูรายการเราอยู่เนี่ยบางคนอาจจะท้อถอยท้อแท้
แต่ตัวน้องเองพี่บอกเลยดูแล้วเป็นนักสู้จริงถึงแม้ว่าจะมีเรื่องราวของความเชื่อ
เรื่องอาถรรพ์ของเลขเก้าก็มาเกี่ยวข้องด้วยแต่ตัวน้องอะพี่ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าน้องก้าวมาได้ยังไง
รอดได้ยังไงอะ จากเด็กปสามนะ
ส่วนตัวผมก็รู้สึกว่า ทุกคนที่เกิดมาครับต้นทุนชีวิตเรามีไม่เท่ากันอยู่แล้วครับ
คนที่ลำบากกว่าผมแย่กว่าผมยังมีอีกเยอะมาก
แต่ว่าตามใดที่เราวันใดที่เรารู้สึกว่าชีวิตตัวเองลำบาก
ให้มองคนที่ลำบากกว่าเราว่ายังมีอยู่
แล้วก็ทุกวันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนนะครับแยกแยะได้หมดว่าอะไรดีอะไรไม่ดี
แต่ว่าในการแยกแยะได้ก็ไม่สำคัญเท่ากับว่าเราเลือกที่จะทำหรือไม่ทำ
ถ้าเรารู้ว่าสิ่งที่ดีแล้วเราทำต่อไปผมคิดว่า ชีวิตเราก็จะเดินทางต่อไปได้ในทางที่ดี
ก็ต้องรอดูกันไปนะครับว่าน้องเบนนะครับเด็กผู้ชายที่เรียกว่าเข้มแข็ง
แต่กำลังเผชิญปัญหานั่นก็คือเรื่องราวของความเชื่อนะฮะว่าเป็นเรื่องราวของอาถรรพ์หมายเลขเก้าเนี่ย
จะทำให้ชีวิตของเขาในวัยยี่สิบเจ็ด

วันนี้แขกรับเชิญทำให้รู้อย่างหนึ่งฮะ
โรงศพไม่ได้มีไว้ใส่คนแก่

แต่วันนี้ประสบการณ์ที่น้องเขามาเล่าให้ฟังเออ
กลับไปใกล้ชิดคนที่ยังเหลืออยู่ดีกว่า
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่าน

จะมาเล่าให้เราฟังด้วยกันว่าดวงกินผัวเนี่ย

คือเราคงจะสรุปเลขเก้าว่าเป็นเลขอัปมงคลไม่ได้นะ
มันอาจจะเป็นดวงเฉพาะของครอบครัวนี้ก็ได้นะ

เขาจะต้องมีเรื่องใหญ่กับชีวิตเขาอีก

ถ้าปรารถนาในผลแห่งกรรมดีมันก็ต้องสร้าง กรรมดีคือความดี
ดวงเธอดวงกินผัวกินลูก

ดวงกินผัวกินเมียเนี่ยไม่ต้องจะดูดวงก็ได้มันมีจุดให้ดู

ถ้ามันมีไฝหรือปานดำนะตรงกระจุดอะ กับตรงกระจิอะนะเอออันเนี้ย
มันมีมันมีเกณฑ์เข้า เขาอ๋อเหรอ